คุณผู้ชมครับหลายคนยังคงมีคำถามอยู่ว่าโอ้โหตัวเลขผู้ติดโควิดสิบเก้ารายใหม่ในประเทศพุ่งวันละร้อยแบบนี้

จะล็อกดาวน์ประเทศไทยหรือเปล่าจะเดินทางกลับบ้านช่วงปีใหม่ได้หรือเปล่า

ถามว่าเดินทางได้ไหมเดินทางได้แต่คุณผู้ชมระวังเถอะครับ
ใจจริงอยากให้อยู่บ้านนะจะได้ปลอดภัยกัน
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีครับ
กล่าวถึงการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าที่กระจายเป็นวงกว้างในขณะนี้
มีความเป็นไปได้ หรือเปล่าที่คอรมอจะเสนอให้มีการล็อกดาวน์ช่วงปีใหม่นี้
ท่านรองนายกยืนยันว่าไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
เพราะว่าท่านนายกเองเนี่ยก็ปรารถนามาปารบมาว่าก่อนหน้านี้แล้วว่า
ในช่วงเจ็ดวันระหว่างนี้ถึงปีใหม่เนี่ย
จะเป็นช่วงที่อยู่ระหว่างการประเมินว่าความรุนแรงจะมากขนาดไหน
แม้จะกระจายไปหลายพื้นที่หลายจังหวัดนี่เป็นเหตุผลที่ไม่ระบุให้จังหวัดเป็นสีแดงหรือว่าสีส้มทั้งหมด
แต่จะเฉพาะเจาะจงรายอำเภอเท่านั้น แต่หลังปีใหม่เดี๋ยวกลับมาประเมินกันเข้มข้น
ทั้งนี้การระบาดที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องของชาวต่างชาติแล้วนะครับแต่เป็นเรื่องที่คนไทยต้องกลับเข้ามา
เช่นคนที่เข้ามาตามแนวชายแดนต่างชาติต่างเพราะมีการแพร่กระจายของคนไทยด้วยกันเองติดเชื้อในประเทศแล้วในขณะนี้
ดังนั้นเนี่ยจะมีการประเมินสถานการณ์อีกครั้ง นะครับมีการประเมินสถานการณ์อีกครั้งนะฮะหลังปีใหม่ซึ่งก็คงเป็นช่วงวันที่สามที่สี่เนี่ยเปิดมาปีใหม่เนี่ยจะประชุมกันก่อนถึงวันครูวันเด็กเนี่ยซึ่งหากไม่มีการล็อกดาวน์นะครับผู้ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยมีอำนาจเลยครับในการสั่งการตามพรกฉุกเฉินอยู่แล้วหรือใช้กฎหมายพรบควบคุมโรคติดต่อดำเนินการได้ ยืนยันคุณผู้ชมครับคุณกลับบ้าน
ปีใหม่กับภูมิลำเนาได้นะครับทำได้ตามที่วางแผนเอาไว้ไปเที่ยวต่างจังหวัดไปได้ ไม่มีการห้ามใน การเคลื่อนย้ายไม่ต้องกักตัวแต่คุณต้องระวังตัวเองนะ ค่ะ ค่ะ
คุณแต่ว่าบางอำเภอดิฉันใช้คำนี้ บางอำเภอเขาออกประกาศมาเลยนะอย่างที่อำเภอปากพนังที่นครศรีธรรมราชน่ะ เขาบอกเลยว่าถ้าเกิดว่ามีการเดินทางมาจากหกจังหวัดก็คือสมุทรสาครกรุงเทพราชบุรีสมุทรสงครามนครปฐมแล้วก็ระยองถ้ามาจากหกจังหวัดนี้มาที่พื้นที่อำเภอปากพอ่า อืม นังที่นครศรีธรรมราชหนึ่งต้องตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า และสองจะ
คือเขาบอกว่าจะมีการกินกุ้งที่ชาวบ้านมาจากทั้งนครปฐมราชบุรีสมุทรสาครที่เขาไม่ได้เป็นโควิดเนี่ยแล้วเขาก็ขายไม่ได้เนี่ยนะฮะเพราะว่าตอนนี้คนไม่มีความเชื่อมั่น เขาบอกว่าการกินกุ้งไม่ได้น่ากังวลเพราะว่าไม่เหมือนกับการ มีสารตกค้างในเช่นเช่นเขาเรียกว่าสารกัมมันตภาพรังสีที่สัตว์กินเข้าไปแล้วก็ถ้าเกิดคนกินต่อไปจะมีปัญหากับคนกินอะไรแบบนี้แต่เนี่ยมันคือเชื้อไวรัสนะฮะไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะ ต้องไปดูที่ภาชนะที่บรรจุ